ตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่ที่ สี่ หรือรองคู่เอกของเรานะครับ กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to ไทยรัฐมวยไทย Fighter. เริ่มต้นจากในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ คนนี้มาจากอำเภอสตึกนะฮะ จังหวัดบุรีรัมย์
จากค่ายสมศักดิ์ก่อสร้าง
ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ไฟล์

และแพ้ สิบเก้า ไฟต์
มาทางด้านในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ

จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะครับ

สุดยอดไอแอดของประเทศไทยเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ เจอกับวัดสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างในพิกัด สี่สิบเก้า กิโลกรัม
ผ่านมา สาม คู่ครับ ตอนนี้เราแจกเงินรางวัลไปแล้วครับ

ต้องบอกว่าแจกทุกคู่นะครับคุณจิ้ง
เกือบอีกนิดนึงครับจะเกินครึ่งแสนแล้วครับ เอาละครับ โอ้โห
แล้วขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งครับ
วันนี้ฟุตบอลครับแฟนฟุตบอลไทยห้ามพลาดเลยครับ
ฟุตบอลทีมชาติไทยอยู่ ยี่สิบสาม ปีลงฟาดแข้งกับทีมชาติอิรักครับ

ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
จบมวยแล้วก็รอชมรอเชียร์
ทีมชาติไทยกันชุดยูยี่สิบสามปีนะครับ

ในรุ่นพิกัด สี่สิบเก้า กิโลกรัมรุ่นเล็กครับ
แบบนี้เลยครับเล็กแบบคุณภาพ

หรือว่าชื่อเดิมนั้นเจ้าคือเจ้าตุ๊กแก่ผีครับ

จากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำวัย ยี่สิบสาม ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรครับ

กับดาบธงชชนาทิพย์ครับ
ที่เวทีมนตรีสตูดิโอครับ
กับรายการมวยไทยไฟเตอร์ครับ

ครับต้องบอกว่าการันตีความสนุกความดูเดือดได้ดีครับ

วันนี้คุณสมศักดิ์นั้นเดินทางมาเองนะครับ

อายุยังน้อยครับแต่เก่งเหลือเกินครับ
อายุห่างกันพอสมควรครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซนติเมตร

เจ้าพลังพลนี่ย้อนอดีต

ครั้งที่แล้วดับซ่าดาบทงมาได้ครับวัดสินชัย
และผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับวัดสินชัยนั่นคือ

ค่ายสมศักดิ์ก่อสร้างนี่อยู่ที่โคราชครับ
คุณสมศักดิ์จิ๋ววิเศษครับ
ใครพี่แอดคาราบาวแน่นอนครับ เพื่อชีวิตครับคุณสมศักดิ์ เอาละครับ รูปร่างอาจจะเป็นรองครับทางด้านพลังพล
โอ้โหนี่ครับหลักเหลี่ยมฝีมือมวย ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับเจ้าพลังพล เอาละครับเดินเบียดโอ้โหศอกต่อศอกครับ คู่นี้อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีใครหนีใครเลยครับเจ้าวสินชัยนั้นถอยหลังไม่เป็นอยู่แล้วครับพยายามจะเบียดพยายามจะเจาะล่าง วสินชัยถีบยัดเข้ามาได้ลอยกว่าครับวสินชัย
แต่น้ำหนักตัวครับ สี่สิบเก้า กิโลกรัมเท่ากัน

หนาครับทางด้านพลังพล
ชื่อพลังพลนี่มีพลังพลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ต้องบอกว่านี่คือสุดยอดมวยเด็กแล้วครับ

แล้วมาจับตาดูพลังพลลูกปากน้ำครับ
ชื่อนั้นมาก่อนเลยครับพลังพลลูกปากน้ำ
วัดสินชัยบอกว่าชื่อดียังไงผมไม่สนแล้วครับ
ในอดีตผมตุ๊กแก่ผีนี่
ก็เดินสายกินมาทั่วประเทศแล้วเหมือนกันครับ
ถ้าชื่อตุ๊กแก่ผีนี่ตามแถบภาคภูทรครับ

จังหวะกระชากและเสียบขวาตามเข้าไป อือหื
แถวภาคอีสานนี่ต้องบอกว่าเอ่ยชื่อตุ๊กแก่ผีดี
คู่ต่อสู้นั้นขั้นคล้ามเลยครับ

เปลี่ยนชื่อใหม่ครับ

แต่เปลี่ยนชื่อไม่ได้เปลี่ยนฟอร์มครับฟอร์มยังดีอยู่ครับ
โอ้โหดูครับจังหวะล็อกของแก
พยายามจะกดแขนแล้วแทงด้วยเข่าซ้ายครับวัดสินชัย
เข่าในนั้นต้องบอกว่าอาชีพของวัดสินชัยแล้วครับ
ทิ้งด้วยกำปั้นขวาครับเติมสวนคืนเข้ามา
ดูครับแม่แข็งแรงจริงครับ
เด็กวัยเพียงแค่ สิบหก ปี และไม่กลัวรุ่นพี่ด้วยครับดูครับ
พยายามจะลักไก่ขโมยต่อยครับฟันด้วยศอกซ้าย
โอ้หลักเหลี่ยมดีจริงๆครับแต่ว่าสินชัยแกไม่สนแล้วครับอาศัยลูกขยัน
วงนอกวัดสินชัยอาจดูเป็นรองครับแต่วงในแกเหนียวครับ

ที่ได้ชื่อว่าตุ๊กแก่ผีนี่เพราะแกเป็นคนมวยเข่าเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งครับจับแล้วมา
ต้องบอกว่ามือมือเหนียวเหมือนตุ๊กแกแหละครับ
พยายามจะกดแขนบิดกระชากมา
แทงซ้ายแล้วคืนครับพลังพล
พลังพลพยายามจะใช้เหลี่ยมนะครับ
วัดสินชัยนั้นไม่สนแล้วครับล็อกในได้แกตีเลยครับ
ไม่ต้องแต่งตัวนานครับวัดสินชัย
พลังพลพยายามจะสวนด้วยหมัดและศอก

นี่ครับพยายามจะกดแขนของวัดสินชัยเอาไว้ครับ
ไม่ ไม่หนีไม่ถอยครับ ไปขยับหา
พยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองครับ
เอาละครับล็อกใน
จังหวะไล่แขนโอ้โหเสียบซ้ายเลยครับ

สามสิบสอง ท่านผู้ชมจะได้รับชมความมันแบบนี้ครับ

เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป

ลาดพร้าว หนึ่งร้อยเอ็ด หรือว่าซอยโพแก้วนะครับ
อยากเชิญชวนแฟนมวยที่อยู่ใกล้เคียง

จะตัดล่างแต่เจอหมัดหนึ่งสองของวัดสินชัย

อย่าลืมครับ หลังจบ
รายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ

ช้างศึกฟุตบอลทีมชาติ

เอาละครับว่ากันต่อยกที่สองเอาแล้ว
มาโอ้ดูครับออกมานี่

เมืองลาวกับก้องระนองครับนี่ครับ อ้าว

ปักหลักแรกเลยโอ้สวนศอกเลย

สินชัยเจอศอกรุ่นน้องสับเข้าไปครับ

ของเมืองลาวกับก้องระนองนั้น

แฟนมวยได้กล่าวถึงครับมาคู่นี้ครับ
โอ้โหนี่แหละครับ
เสียงเชียร์แฟนมวยดังสนั่นไปหมดครับ

แล้วครับล็อกในแล้วตี ว่าขาอ่อนครับเจอเสียบในครับ โอ้โหโดนศอกขวา ปักด้วยศอกข้ วาอีกที บริเวณแม่เหนือศีรษะครับ โอ้ขยับมา โอ ย โอ้ได้เลือดเป็นแผลเลยครับ อ่า ศอกขวาของพลังพลครับเปิดแผลแตกบริเวณศีรษะของวสินชัย อ่า
ครับเบียดเข้าไปวางแข้งซ้ายวางแข้งซ้าย โอ้และนี่ครับเกี่ยวแล้วตัดล่างครับ
ธนพลังพล ยังเก๋าอยู่กับพลังพลแม้ว่าอายุ สิบหก ครับดูกับความเก๋าของแก โอ้ยเดินเข้า
ศอกขวาอีกแล้ว เอาละครับโดนศอกแต่เกาะในคืนเลยครับ

ต่อยได้ใจจริงครับพยายามจะเบียดเข้าไป
ในขณะที่พลังพลนั้นออกมาผ่อนเกม

ปักหลักบวกหมัดบวกศอกเกือบครึ่งนาทีครับ

แตกนั้นบริเวณศีรษะเอ้าปักศอกแรกอีกแล้ว
โอ้ฟันศอกได้ใจแฟนหมัดมวยจริงครับธนาพลังพล
วัดสินชัยนี่ครับเข่าลอย
โอ้โห หัวจิตหัวใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย
โอ้โห มาอีกแล้วครับพยายามจะถีบนำ

กรรมการให้แพทย์สนามได้ตรวจบาดแผลของทางด้านวัดสินชัยครับ

เรา คำนึงถึงความปลอดภัยครับ ของตัวนักมวยครับโอ้ โห

เอาละครับว่ากันต่อครับโอ้โห
ต้องบอกว่าไม่รู้กี่แผลครับบนศีรษะของวัดสินชัย
วัดสินชัยล็อกในแล้วพยายามจะล็อกตีตีตี
โอ้อาศัยลูกขยันแล้วครับวัดสินชัย
หมัดศอกอาจเป็นรองครับแต่นี่ครับวงใน

ซ้ายไม่ถึงครับพลังพลหัวด้วยขวาไม่ถึง

โอ้ยพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับเจอแข้งซ้าย

ปี วัดสินชัยเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาอีกหมดยกครับ
ที่สตูดิโออีกครั้งครับความสนุกความมันอย่างนี้ครับเราจัดให้ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าไอดอลของเขาก็คือคู่ของเมืองลาวกับก้องระนองครับ
โอ้เดี๋ยวมีภาพช้าให้ชมครับ ต้องบอกว่าเกือบ หนึ่ง นาทีเต็มๆครับที่
ทางด้านพลังพลลูกปากน้ำปักหลักบวกศอกและ หมัดกับทางด้านวัดสินชัยนี่ครับดูครับ หมัด โดนครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โห หมัดขวา
ต่างฝ่ายต่างโดนครับโอ้จังหวะปักศอกสวนดูครับอื้อหือ โอ้เล่นกันแรงๆครับดูครับ ในเมื่อรุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่ความมันจึงบังเกิดครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหคนละดอกคนละทีครับ และนี่ปักเข้าไปจนทางด้านบริเวณขมับทางด้านซ้ายครับ
ของวสินชัยแตกเลยครับ เลือดอาบร่างเลยครับมาแล้วครับสามนาทีที่เหลือ
เอาละครับ วงนอกหมัดและศอกอยู่ที่มุมแดงครับ
แต่เข่าในเหนียวแน่นครับวัดสินชัยหรือว่าเจ้าตุ๊กแกผี
นาทีที่เหลือเป็นบทพิสูจน์แล้วครับหัวใจที่แข็งแรงแข็งแกร่ง
เอาละครับความสนุกเกิดขึ้นอีกแล้ว
พลังพลพยายามจะเน้นที่แข้งขวา
วัดสินชัยเบียดเข้าไปพยายามจะล็อกในตี
เกี่ยวแล้วแทงด้วยเขาซ้ายเติมเข้าไปครับแม่
ชูดเข้าใส่คามุมเลยครับ

นี่ครับใช้เหลี่ยมตัวช่วยเลยครับพลังพล
โอ้โหวัยเพียงแค่สิบหกปีครับ

สิบหกยังแจ๋วครับนี่ครับเหลี่ยมตัว

กรรมการต้องช่วยเซฟครับจังหวะซ้ำจังหวะเติมไม่
ดีครับ วัดสินชัยยังคงเบียดเข้ามาวางซ้าย
ชัยพยายามจะใช้เหลี่ยมวัดสินชัยยังคง
บียดเข้าหาศอกซ้ายแล้ววางแข้งซ้าย
ต้องเบรกครับ เตือนทางด้าน
พลังพลครับ อืมเอาละครับว่า

อก และสี่ดอกเลยครับ โอ้ย
มาแต่ละดอกแต่ละทีของวัดสินชัย
เจ้าของชื่อเก่าตุ๊กแก่ผีนี่แหละครับ
เจ้าตุ๊กแก่จับแล้วเหนียวจับแล้วแน่นครับ

นี่ครับเกาะในแทง
โอ้โห ภาษามวยบอกว่าเกาะติดคิดตังค์เลยครับ

เดี๋ยวมาจับตาดูครับวัดสินชัยเบียดเข้ามา
ล็อกล่างแล้วตีซอยไปเรื่อยเลยครับ

ล็อกเสียบเสียบ
สองดอกซ้อนๆครับ
พลังพลแม่โอ้ยพยายามจะเร่งครับ
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกครับเจอวงในของตุ๊กแก่ผี

นี่ก็พยายามเหลือเกินครับ
สู้จริงครับหัวใจนั้นเกินร้อย
ต้องบอกว่าสอบผ่านแล้วครับแต่ต้องปรับสไตล์
เพราะนี่มาต่อยครั้งแรกของพลังพลครับ
รูปแบบสามยกครั้งแรกในชีวิตครับพลังพลลูกปากน้ำ
วัดสินชัยยังคงเบียดเข้าไป

ยังไม่หมดพิษส่งครับพลังพล
ต้องบอกว่า คู่นี้ชกกันแบบไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูครับ ดูครับ
อ่าถูกอกถูกใจแบบนี้ครับอาจจะได้เจอกันอีกครั้งครับ

เป็นมวยพิกัด สี่สิบเก้า กิโลกรัมแต่โอ้โหคุณภาพนั้นต้องบอกว่าเหนือคำบรรยายเลยครับ
คุณภาพครับแก้วครับบวกหมัดหนึ่งสองแล้วกดมา
เอาละครับยังหักทิ้งไปได้ครับ

พลังพลพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาและศอกขวาแต่เจอเข่าซ้ายสวน

โอ้โห โอ้โหดูครับ
จังหวะเกี่ยวและแทงด้วยซ้ายครับ
คนละดอกคนละทีเลยครับดูครับ

พลังพลพยายามจะลุกไล่
ครบสามยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ

ต้องบอกว่าเดือดจริงครับคู่นี้
ท่านผู้ชมครับแม่คู่นี้ติดตาเลยครับ
นี่ครับลีลาของทางด้านวัดสินชัย

นี่ครับจังหวะสวนศอกสวนหมัดครับ
ดูครับโดนเต็มครับพยายามจะคืน
วงนอกเจอหมัดเจอศอกแต่วงในแกเหนียวครับวัดสินชัย
พลังพลนั้นพยายามจะเน้นที่ศอกขวานะครับ
แล้วใช้เหลี่ยมตัวช่วยต้องบอกว่าเก๋าจริงครับ

โอ้โหแล้วทนจริงครับว่าสินชัย
คุณผู้ชมครับดุเดือดจริงๆนะครับคู่นี้ครับ
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัล fighter และรางวัล super fighter จะแตกหรือไม่

รับไปเลยเงินรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์คนละ หนึ่งหมื่น บาท
ท่านผู้ชม
หลังจาก๓ราวน์ของแอคชั่นเราไปที่จัดการ

วสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้าง
คุณผู้ชมครับนี่เลยครับคือความมันที่มีคำตอบให้ท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับ
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์